มีข่าวสตอเบอรี่กันสตอเบอรี่สตอเบอร์แหลคืออะไร

เมืองมายา ไม่ใช่เมืองมายา

เออมารยาลิสยา แล้วทำไม
เสร็จแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันเหมือนละครเรื่องมารยาลิส

ชอบมากเมาส์แรงเมาส์แรงมาก
ดีนี่เพียงดาวนอกจอซะหน่อย

ก่อนอื่นต้องย้อนก่อนเลยว่าดีนี่เพียงดาว
คือตัวละครดังในมารยาริสยา
โดยเพียงดาวเป็นซุปตานางแบบ
รุ่นพี่ที่ดังมาก

ขณะที่ดีนี่มองภายนอกเป็นสาวใส

พูดจาอ่อนหวานแต่ซ่อนความร้ายภายใต้หน้ากากความแบ๊ว
เอ๊ะทำไมคุณต้องซ่อนอย่างนี้คุณต้องอย่างนี้เลยเหรอ ได้อารมณ์

อินอินนางอินนางอิน
คือเรื่องของเรื่องงานนี้มันแซ่บลืมกว่าในละครเยอะ
เพราะเรื่องจริงดีนี่กับเพียงดาวเป็นนามสมมุติของดาราคู่หนึ่ง

สนิทใจกันขนาดเพียงเหมือนกับเพียงดาวกับดีนี่
เขามาอยู่ในกลุ่มประทับตาภาพรักซุปตาให้สาวรุ่นน้อง
ทั้งที่มีข่าวลือกระฉ่อนมาตลอดว่าดีนี่กับป้ากบ

ป้ากบนี่คือในเรื่องเนี่ยก็เหมือนกับผู้จัดการกระเทยตัวแสบ

เรียกว่าคอยหักเหลี่ยมกันมาตลอด

มั่นใจในตัวรุ่นน้องคนนี้
ในวงการก็รู้ดีความจริงใจของเพียงดาวกับนางสนิทกัน

มายิ้มมายิ้มเออ มายิ้มมา

แล้วยังไงเร็วคุณผู้ชมฟังอยู่
หารู้ไหมว่าการเข้ามาสนิทสนมครั้งนี้ดีนี่

กับประกบแอบเจรจาปาดหน้าเค้กแย่งงานเพียงดาวเกือบเรียบ
อันนี้เหลือสามล้าน แล้วเมื่อไหร่จะเปรียบเทียบว่าตกลงใครเป็นใคร
เออเขาหมายถึงชมพู่กับดาราคนนึง
เป็นแต่เป็นดาราคนเป็นใหม่ดาวิกาหรือเปล่า
เพราะว่าหนึ่งผู้จัดการกระเทยเนี่ย

ผู้จัดการเนี่ยก็เป็นแบบว่า

ล่าสุดดีนี่เพียงดาวมีโอกาสมาโคจรกันในงานอีเวนต์งานหนึ่ง
ซึ่งฝั่งรุ่นน้องขนพวกมาอื้อ
ไม่ได้เพียงแต่ขนมาเพียงประกบกับผู้จัดการกระเทยคู่ใจนะจ๊ะ
แต่ยังพวกพักพวกลูกสมุนมารุมคุณแม่เพียงดาวอีกเพียบ
ทำเอาคุณแม่ของเราเนี่ยถึงขนาดจะต้องโพสต์บางสิ่งบางอย่าง
ลงไปในไอจีฉันก็เลยไปดูในไอจีของชมพู่นี่

เร็วไปทำในปากโป้งไหม

อะมาอย่าง นี่ไงเล่า นี่ไงสตรอเบอร์แหสตรอเบอรี่
นี่เป็นรูปสตอเบอรี่หนึ่งชุดนะฮะยังมีอีกมีสตอเบอรี่
ซีดนั่นเหมือนหน้าคุณเหมือนกันนะ
แต่ว่าหวานสุดเลยนะ นั้นหวาน ประมาณสองอาทิตย์
นางก็บอกว่าพาพวกมาเยอะเหรอจะลุมเหรอ พาพวกมาเยอะเหรอจะลุมเหรอใครเขียนเนี่ย คุณ ชมพู่
พู่ลงบอกพาพวกมาเยอะเหรอ เออ เอ อ เออ จะลุมเหรอ เออพา พวกมาเยอะเหรอจะลุมเห รอคนคิดว่าต้องบอกว่าดีกรีความแอ๊บแอ้ของดีนี่มันไม่ธรรมดาจริง ๆฮะ แอ๊บ เหมือนเธออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแอ๊บแอ้ แอ๊บแอ๊บทำเป็นคนดีอย่างเธอเนี่ยเขาเรียกว่าแอ๊บแอ้แอ๊บแอ้ผสมแหวง เข้าใจไหม นะเขาบอกว่าความแอ๊บแอ้ของดีนี่ไม่ธรรมดาสามารถสั่นสะเทือนแอปแออะไรอะ แอปแออะไร ฮะ อ๋อ โอเค เอาแล้วไง แล้วไงแล้วไงเร็วเร็วเร็วเร็ว เพียงดาว
จะขึ้นเชื่อเรื่องความนิ่งดุจหินผา คราวนี้ไม่ไหวก็ถึงขนาด ฮะ ฮะ โพสต์สตรอเบอรี่ใหญ่เลยเนี่ย เพราะทำอะไรไม่ได้แต่ไงดีนี้ทนไม่ไหวละ แล้วนี่ทำยังไง แล้วนี่ทำยังไง ทำยังไง โพสต์รูปใหญ่ขึ้นมาแล้วบอกว่า
สต์ใหญ่เลยทำอะไรไม่ถูกคิดไม่ออกบอกไม่ถูกแม่งโพสต์แต่สตรอเบอ
เอออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
เขาไปจับประเด็นว่า เออเป็นเจนี่ก่อนเราไปฟังก่อนว่า อ๋อ เจ นี่เนี่ย ไม่ไม่ ไม่ใช่ ไม่มีไม่มี ไม่มีคุณนะเล่าไม่ฟัง
ก็เลยพูดคือบอกว่าที่คนไปรุมหามนางวันนี้นางไป
นักข่าวก็ฮือฮากันไปถาม ว่าเฮ้ยการที่โพสต์รูปสตรอเบอรี่เนี่ยด่าใครด่าเจนนี่หรือเปล่า
ซึ่งเขาปฏิเสธโดยสิ้นเชิงว่าไม่ใช่เจนนี่
ไม่ใช่เจนนี่คุณ ชมพู่บอกไม่ใช่เจนนี่ แล้วเขาจะ ด่าใคร เออไม่ใช่แล้วก็ การ
ตัวเองเนี่ยมันเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองอย่างหนึ่งที่ชอบโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับผลไม้
เออใครอยากจะรู้อะไรก็ให้อ่านข่าวอยากให้สนุก นางอย่าไปยุ่งอะไรกับนาง
แต่ร้อยวันพันปีนางก็ไม่เห็นจะค่อยโพสต์เยอะขนาดนี้ นางว่ายังไง ลูกสาวคุณนายว่ายังไง ผมก็ไม่ผมผมก็โพสต์ผมก็ผมก็ แต่จริง ไม่
เขาก็บอกว่านี่แหละไม่ใช่อะไรหรอกค่ะดิฉันก็ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงแล้วเนี่ยเรื่องราว

ช่วงสอดรู้สอดเห็นกับออนภาข่าวใส่ไข่ช่วงพิเศษแล้วนะฮะ
ช่วงสอดรู้สอดเห็นกับออนภา

โอ้ยไม่ได้ถึงอะไรขนาดนั้น เอาก็อย่าจิกสิก็หยุดสิหยุดให้ฉันพูด หยุดหยุดให้ฉันพูดสิ ก็คืออย่างนี้เรื่องราวเนี่ยมันก็เกิดขึ้น แล้วใครอยากรู้ ฉันอยู่กับม้าแล้วชอบจิกจริงๆ

ช่วยไม่ได้นะเสร็จแล้วออกมานะก็
มีคดีเยอะแยะมากมายต่างนานา
เลยมาซบอกมาซบอกก็ดูว่า

ก็เลยมาซบอกอยู่กันกับฝั่งนี้
เพราะว่ากบอะกับ

นั่นแหละเขาอยู่ด้วยกันนู่นนี่นั่นต่าง

เอาเสื้อผงเสื้อผ้าให้ใส่อะไรอย่างนี้เป็นต้นอ่า

ก็ไม่มีอะไรก็อยู่กันไปต่างนานา
นี่แหละนี่มันอยู่ไปลายออกมั้งก็งั้น

นางแอปไม่ทราบ สรุปแล้วตอนนี้ประเด็นเนี่ย

ไม่เกี่ยวเลย ประเด็นที่คุณกำลังจะ
พูดถึงเนี่ยก็คือเป็น อย่าไปหลงทาง

แล้วก็ผู้จัดการสองคนก็ทะเลาะกัน
ไม่มองกันเออผู้จัดการอาเซีย

เป็นสองคนดูในไอจีเขาบอก
ล่าสุดที่ไปงานวันเกิดโชว์โชว์ผู้จัดการ

การด่านู่นด่านี่อะไรอย่างนี้นะ
นี่นางรู้ โทษแต่ด่าคนอื่น

บอกใหม่เนาะ เออ ทำหน้าบ้องแบ๊วหน่อยเร็ว